ทั้งที่ดูมีแนวโน้มว่า
อีกไม่นานนี้ตำรวจจะสรุปสำนวนคดีแล้ว

ยังโทรมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอยู่เลยครับ
คุณแม่พนิดาศิรายุทธโยธินบอกว่าคดีของคุณตังโม

แต่ว่าส่วนตัวแม่เนี่ยแม่กังวลมากเลย
เพราะแม่ฟังข่าวเกี่ยวกับแตงโมเยอะจากทุกช่องทางเลย
รวมไปถึงที่สสพี่เต้มงคลกิจ
เก็บตัวอย่างน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไปส่งตรวจเนี่ย

ทั้งหมดนี้ประเดประดังเข้ามาทำให้แม่รู้สึกว่า
ถ้าหลักฐานทุกอย่างที่ทุกคนช่วยหามาเป็นเรื่องจริงอันนี้แม่ยินดี
แต่ถ้าหามาแล้วมันไม่จริงนี่สิ
กลัวว่าจะทำให้การปิดคดีมีความวุ่นวายครับ
แล้วแม่กังวลเพราะไม่รู้ว่าตำรวจจะแถลงปิดคดีออกมาในรูปแบบไหน
ยิ่งใกล้วันสรุปปิดคดีเมื่อไหร่แม่ก็ยิ่งเครียดเลย
เห็นภาพแตงโมลอยน้ำในวันที่ร่างติดตาอยู่ตลอดเลยครับ
ได้ไม่รู้อะพยายามลืมแต่มันลืมไม่ลงสงสารเขา
ส่วนปอและโรเบิร์ตเนี่ยคุณแม่บอกว่าก็ยังโทรมาหาแม่เหมือนเดิม
โทรมาถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบแม่ก็บอกว่าแม่เลิกร้องวีซิงแล้วนะ
เพราะเครียดเครียดเพราะว่ามันใกล้จะถึงวันปิดคดีแล้ว
ทั้งปอและโรเบิร์ตสารภาพกับแม่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่ฆาตกรรมครับ
วันนี้เขาก็มีการโทรหาคุณแม่เหรอ ใครนะ วันนี้ทางพี่ปอแล้วก็

เขาโทรหา ใช่ใช่วันนี้ค่ะเขาโทรมาตอนสายสาย สายใกล้ๆเที่ยงอะ ครับ อืมมี
โอ้แสดงว่าที่คุณแม่บอกว่ารอให้คุณปอยและโรเบิร์ตหลัง ศึกมาจากโยคีเนี่ย แล้วก็เริ่มคิดถึงน้อง

จะมาสารภาพกับแม่โดยตรงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็น่าจะได้รับคำสารภาพแล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่ฆาตกรรมนะ
ที่คุณแม่บอกนะ อืม